อีกหนึ่งเรื่องครับคุณผู้ชมมันมีเหตุการณ์ที่นักศึกษาเทคนิคในจังหวัดนนทบุรีถูกคนร้ายกระหน่ำยิงจนเสียชีวิต
ล่าสุดเราได้คลิปเหตุการณ์จากภาพในกล้องวงจรปิดไปดูกันเลยครับ
เป็นกล้องวงจรปิดในร้านค้าคล้ายๆกับร้านอัดรูปอะนะ ที่มีแม่ลูกเขาอยู่ด้วยกัน ค่ะ อันนี้คือเป็นวงจรปิดล่าสุดที่เราได้รับ มาเพราะว่าตอนแรกรายงานข่าวมาแค่บอกว่านักศึกษาเทคนิค ใช่
ศวะเนี่ยเสียชีวิตเพราะว่าถูกยิง ถูกต้องอันนี้เป็นอีก
ประมาณหกนัดด้วยกันทำให้เจ้าของร้านที่อยู่กับลูกต้องรีบปิดประตูแล้วก็วิ่งเข้าไปหลบด้านในเพื่อความปลอดภัยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานตอนเย็นนะฮะตอนหกโมงเย็นได้วัยรุ่นชายสองคนก่อเหตุยิงนายสมาธิวิเศษพงษ์พันธ์อายุยี่สิบห้าครับนัก
คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมินนทบุรี
เขายืนซื้อก๋วยเตี๋ยวอยู่โดนยิงเสียชีวิตคาตาเลยนะครับ
แม่ค้าบอกว่าโอ้โหจริงแล้วน้องเขาข้ามฝั่งมาจากมหาวิทยาลัย
กับรุ่นพี่สองคนเพื่อมาซื้อก๋วยเตี๋ยวกิน
ระหว่างยืนรอแม่ค้าก็ทำไปสิฮะ
วัยรุ่นสองคนใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีดำใส่หมวกกันน็อกมาขี่รถมา
เป็นฮอนด้าเวฟสีบรอนเงินแล้วทำท่าทำทางเหมือนจะเลี้ยวเข้าซอย
นนทบุรีหกสักพักหนึ่งได้ยินเสียงผู้เสียชีวิต
พูดกับรุ่นพี่ว่าดูท่าไม่ดีแล้ว แค่นั้น เท่านั้นแหละ แค่พูดจบเลยนะ

ก่อนที่คนซ้อนเดินมาเดินลงมาก่อนนะเดินมาหาผู้ตายชักปืน
กระนำยิงหกนัดจนล้มลงต่อหน้าต่อตาทุกคน
ส่วนรุ่นพี่ที่มาด้วยก็ต้องวิ่งหนีตายครับวิ่งหนีตายไปก่อน
จากนั้นคนร้ายพากันหลบหนีไปในซอยนนทบุรีหกนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดนะฮะชุดสืบสวนสภเมืองนนทบุรีลงพื้นที่ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด
หาเบาะแสของคนร้ายประเด็นเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่คู่อริ
เนื่องจากว่าทางมหาวิทยาลัยเนี่ยวันเกิดเหตุเนี่ย
เขาเนี่ยจะมีงานก่อนวันเกิดเหตุหลังวันเกิดเหตุสิ
ก็คือวันนี้พรุ่งนี้เนี่ยจะมีงานครบรอบวันสถาปนาด้วยของมหาวิทยาลัยครับ
นะฮะขณะที่ตรงจุดเกิดเหตุวันนี้เองนักข่าวไปดู
ไม่ได้มีพ่อค้าแม่ค้านำของไปขายในจุดที่โดนยิงเสียชีวิตนะครับ
แล้วก็มีการจุดทูปบอกกล่าวบอกแบบให้กับดวงวิญญาณด้วย
มีของเส้นไหว้ไว้แบบนี้ ใช่เอาของที่ผู้ตายชอบมีโรตีใช่ไหม
ค้าก๋วยเตี๋ยวก็ไม่ได้ของไปขายนะเพราะว่ายังกลัวอยู่
ด้านแม่ค้าขายโจ๊กบอกว่าโอ้โหเมื่อคืนนะพ่อกับแม่ผู้ตายเดินทางมาจุดเกิดเหตุ
แล้วก็มาถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นแต่ว่าแม่ค้าโจ๊กเขาไม่ได้เห็น
ก็เลยแนะนำให้ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณน้องกลับไปก็เลยมีการเนี่ยเอาของไปเส้นไหว้แบบนี้
ตรงเลือดของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ